คุณผู้ชมครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
เขามีรถกระบาดกับรถเก่งเขามีเรื่องกระทบกระทั่งกันบนถนน
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันจนบาดเจ็บ
ทีนี้เมื่อวานเขานัดเคลียร์กันบนโรงพัก

แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่สามารถที่จะให้ได้
เขาออกมายืนทำใจอยู่แป๊บหนึ่ง
แล้วเอาปืนกระหน่ำเข้าไปยิงแปดนัด
อีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตคาห้องสอบสวนของโรงพัก

สุดท้ายเนี่ยมีคนเสียชีวิตเลยนะครับ

ต่อหน้าต่อตาตำรวจต่อหน้าต่อตา
ทุกคนที่ไปร่วมเคลียร์ร่วมไกลเกลี่ยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ทุกคนช็อกกันไปตามกันที่สอนอนหลักสองครับ

เขาถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอตามลำตัวชายโครง
โดนตามร่างกายห้านัดทะลุปอดจนเสียชีวิต
ภรรยากับลูกก็ไปด้วยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าลูกและภรรยานะ
ลูกเนี่ยหนึ่งขวบเองนะ ทุกคนร้องไห้หนักมาก
ลูกสาวเห็นแม่ร้องลูกก็ร้องถึงแม้ลูกหนึ่งขวบ
คือลูกเขายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ

ตกใจแม่ร้องไห้เยอะอะ
ก็พยายามโผล่กอดแม่ญาติก็คอยปอบไปดูภาพจังหวะนี้พร้อมกันเลยฮะ
ตัวเอง โอ้ลูกลูกลูก
โอ้โหสะทุนใจเนอะสะหรดมากเลย
คืออย่างที่คุณบอกแหละคือเด็กวัยแบบนี้เขาผูกพันรักแม่มาก
เขาคงยังไม่เข้าใจหรอกว่าพ่อเขาตรงนั้นเป็นอะไร

แล้วกรี๊ดอย่างนั้นเขาก็เลยร้องไห้ตามแม่
สะเทือนใจนะครับแต่มันก็มีที่มาที่ไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากทางด้านของนายคมสรรที่เสียชีวิตเนี่ยยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งราย
ก็คือนายอนุสรวิชาธรทนายความของผู้ตายล่ะครับ
อนุสรทนายความอายุสามสิบสามปีโดนยิงที่หลังสามนัดเลยนะ
นั่งฟุบอาการสาหัสเลยนะฮะแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยไปเจอปลอกกระสุนแปดปลอกด้วยกัน
เขายิงไปแปดนัดอะนะผู้ก่อเหตุก็คือเป็นคู่กรณีที่เกิดเหตุการณ์กระทบ
กระทั่งกันเรื่องของการขับรถเฉียวชนกันกับผู้ตาย
ผู้ก่อเหตุคือนายพีรสินหรือว่าในพีอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นพ่อค้าขับรถส่งพริกแล้วก็สินค้าการเกษตร
พอก่อเหตุก็หลบหนีไปพร้อมกับปืนนะฮะแล้วก็มีรถกระบาดตู้ทึบส่งของ
ที่เขาขับมาแหละเป็นโตโยต้ารีโวไม่ทราบทะเบียน
นายพิรสินวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับหนีออกไปพร้อมกับภรรยา
อีกคนนึงคาดว่าเป็นทนายก็ขึ้นรถเบนท์ไปแล้วก็วิ่งหนีไปด้วย
น่าจะเป็นทนายของผู้ก่อเหตุ
ธีรสินภรรยาวิ่งมาฝั่ง
เมียมาแล้วเอาเมียตามมาเอาเมียขึ้นรถเหมือนกันไปเลย
ยิงเสร็จแล้วนะ ทนายทนายตกใจเหมือนกันนี่ ค่ะ

แล้วก็พอเห็นแล้วก็พากันวิ่งทั้งคู่เลยนี่ไปหมดเลย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูมูลเหตุจริง
ต้นเหตุของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเย็นของยี่สิบเจ็ดเดือนกันยายนที่ผ่านมา
พีรสินเนี่ยคนที่ยิงเนี่ยขับกระบะจะกลับบ้านพัก
หลังออกไปรับพริกบนถนนเพชรเกษมย่านหลักสอง
ประกบฝั่งซ้ายรถของพีรสิน
แล้วมีการเปิดกระจกกันคว่างขวดใส่กัน
คว่างขวดใส่รถของพิรสินโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับนะฮะ
รสินก็จอดรถแล้วเปิดกระจกถามว่าเอ้าพี่ทำแบบนี้ทำไม
มาคว่างกระจกคว่างของใส่รถผมทำไมแล้วก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
หลังจากนั้นเขาเห็นผู้ตายเอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังคว่ำ
ใส่รถเขาอีกจนกระแทกไปที่มือถือที่เขาถ่ายคลิปอยู่
มือถือหล่น แล้วผู้ตายลงจากรถพร้อมกับเพื่อน
รุมชกพิรสินด้วยการใช้สนับมือฮะชกใส่หน้าพิรสิน
จมูกหักฟันหักตาปิดตาบวมทั้งสองข้าง
เลือดออกในตาทั้งสองข้างอาการสาหัสณตอนนั้น
พีรสินโดนทำร้ายจนสาหัสเลยต้องเข้าโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุญาติของพีรสินก็มีการโพสต์เรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊ก
พร้อมกับคลิปภาพเหตุการณ์อันนี้ภาพตอนที่เขาโดนต่อย
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายจนรู้ว่านั่นแหละ
ผู้ตายกับเพื่อนเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็มีการนัดเจรจาไก่เกลี่ยกันสองครั้งแล้วแต่ตกลงกันไม่ได้
จนเมื่อวานนี้ไงนัดกันใหม่เมื่อวานนี้สิบหกธันวาคม
เจรจาค่าสินใหม่ทดแทนเพราะพีรสินเรียกไปเก้าล้าน

แต่ผู้ตายเนี่ยยืนกรานนะฮะทางด้านของผู้ตายบอกว่า
โอ้ผมไม่สามารถที่จะหาเงินมาชดใช้ให้คุณได้ตามจำนวนเก้าล้านหรอก
คมสรรบอกแบบนั้นให้ไม่ได้หรอก
พนักงานสอบสวนก็เลยอะเดี๋ยวสรุปสำนวนคดีแล้วก็ส่งฟ้องต่อสารต่อไป
ทีนี้พีรสินเนี่ยพอได้ยินว่าเขาไม่สามารถชดใช้ได้
ออกไปยืนสงบสติอารมณ์อยู่หน้าห้องสอบสวนสักพักหนึ่ง
จู่เดินเข้ามาหาคู่กรณีซึ่งนั่งอยู่กับทนายความ

ตะโกนถามคู่กรณีคำนึงว่า

หลังจากนั้นยกมือไหว้ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวน
แล้วพูดว่าผมขอโทษนะครับ
แล้วก็เอาปืนออกจากกระเป๋ายิงใส่คู่กรณีกับทนายความ
รวมแปดนัดต่อหน้าลูกและภรรยา

ทนายความก็โดนบาดเจ็บสาหัสเลย
คำถามที่คุณขวัญถามถูกต้องทำไมพกปืนมาด้วย
มันอาจจะมีเพราะการที่มาเคลียร์กันที่โรงพัก
มันเหมือนมันน่าจะจบได้เพราะมันมีคนกลางคือตำรวจ
และที่สำคัญมันอยู่ในสอนอคุณนึก

ด้วยว่าเหตุมันเกิดในโรงพักอุกอาจขนาดนี้
แล้วทำไมปล่อยให้ผู้ก่อเหตุยังวิ่งหนีออกไปได้

แต่แต่มันก็อาจจะต้องฟังมุมทางตำรวจเหมือนกันนะ

มีทั้งคนที่เจ็บสาหัสทนายเองก็เจ็บ

หนึ่งคือก็ต้องช่วยคนเจ็บคนตรงนั้นก่อน

แล้วมันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่ตำรวจอาจจะโดนลูกหลงก็ได้
เพราะเราไม่รู้ว่าพิรสินตอนนั้นคิดอะไรอยู่
แล้วอาการเขาคือเขาไม่รู้สติเขาหลุดไปแล้วหรือเปล่าด้วยนะ
ใช่ตามภาพที่เราเห็น

แต่ตกเย็นสักประมาณห้าโมงสิบห้านาที
ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มพรีสินได้
ขณะที่ไปเดินอยู่บนถนนบริเวณหน้าบ้านพักย่านบางขุนเทียน

ระหว่างที่ผู้ต้องหาออกจากห้องสืบสวน
ภรรยากับแม่ของผู้ตายไปดักรอเห็นหน้าของพิรสิน
ตะโกนต่อว่าต่อขานอย่างหนักและพยายามจะพุ่งตัวเข้าไป
บรรยากาศตรงนี้มันชุนละมุนมากไปดูฮะ
ครับพูด

พูดเลย อะพี่พูดเลยพี่ อ่า

ตามปล่อย
โรคซึมเศร้าไหมโรค

เบียร์มาตัวดีเลยเนี่ย รู้เห็นด้วยกัน อ๋อ

แต่ว่ามันก็มีมูลเหตุที่มันเกิดขึ้นแหละ
ทีนี้เนี่ยฝ่ายภรรยาของพิรสินเองก็บอกว่า
สาเหตุมันน่าจะมาจากที่สามี
โดนฝั่งคู่กรณีทำร้ายร่างกายอย่างหนัก

เขาเอาสนับมือต่อยที่หน้าจนตาเขาปูดบวมแล้วสุดท้ายแล้วตาเขามองไม่เห็นเหมือนเดิมแล้วไง
เขาก็เลยแบบมันครับแค้นใจเรียกเงินไปเขาก็ไม่ยอมชดใช้
แล้วตอนที่ก่อเหตุก็ไม่รู้จะมาทำร้ายกันทำไมขับรถเบียดกันถึงขั้นกับลงมาทำร้ายกันทำไมอะไรแบบนี้
คือต้องรักษานานแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยภรรยาของผู้ตายตะโกนว่าเป็นโรคซึมเศร้าจริงเหรออะไรอย่างนี้
ประกอบกับทางด้านของภรรยาของพิริสินก็บอกว่าสามีเป็นโรคซึมเศร้า นะฮะ
ก็หลังจากนี้คงต้องคุยกันนะว่าต้องยังไงกันต่อไปนะฮะ
แต่ภรรยายืนยันว่าไม่รู้ว่าสามีพกปืนมาด้วย
เมื่อวานนี้วันที่ไปไกลเกลี่ยกับผู้ก่อเหตุที่โรงพักก็เลยเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นมา
บอกเลยข่าวนี้เมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะ
เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากจริงนะคะ